ยินดีกับจังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะครับหลังจากที่ล่าสุดนั้นยืนยันว่า
ถือว่าเป็นสุดยอดสนามแห่งปีแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์นั้นทำอะไรที่น่าทึ่งได้หลายอย่างอยู่แล้วนะครับ
ก็โชว์ใบประกาศรับรองความยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์ที่เพิ่งจะประกาศผลในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ด้วย
ซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันในงานเลี้ยงผู้สนับสนุนแล้วก็สื่อมวลชนประจำปี สองพันสิบแปด นะครับ
ก็จัดงานเลี้ยงกันเมื่อวานก็ถือว่าโชว์ของดีให้ดูกันเลย
โดยยอดคนดูสูงถึง สองแสนสองหมื่น คนตลอด สาม วันที่มีการแข่งขัน
ทำให้บุรีรัมย์นั้นคว้ารางวัลนี้ไปครองแบบไร้ข้อกังขาครับ
นายเนวินชิดชอบก็ยังบอกนะครับว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ
แล้วก็จะรักษามาตรฐานให้ดีขึ้นไปในปีต่อไป

เป้าหมายคือการรักษาแชมป์ไทยลีกแล้วก็เพิ่มสถิติเป็นแชมป์ลีกสมัยที่เจ็ด
นายเนวินก็ยังทิ้งท้ายว่าสิ่งที่บุรีรัมย์นั้นอยากพัฒนาในปีหน้า
คือการจัดการแข่งขันบุรีรำมาราทอนในเดือนกุมภาพันธ์
ที่หวังว่าทั่วโลกนั้นจะต้องรู้จักบุรีรัมย์มากขึ้นจากการแข่งขันวิ่งรายการนี้
ผมต้องพยายามรักษาไว้กับประเทศไทยนะครับ ไว้กับบุรีรัมย์ไทยแลนด์ให้ได้
แล้วก็เช่นเดียวกันครับในส่วนของฟุตบอล เป้าหมายก็แน่นอนก็คือต้องติดดาวดวงที่เจ็ด
ให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนสำหรับแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า